ค่ะวันนี้อยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้นะคะมีแชทหลุดที่เขาเนี่ย
ทำร้ายร่างกายแฟนสาวแล้วแฟนสาวก็ออกมาแฉผ่านอินสตาแกรมนะคะ
ซึ่งล่าสุดเจอเจ้าตัวแล้วเจ้าตัวออกมาเคลียร์ให้ฟังกันแบบชัดว่าอย่างนี้นะคะ
เขาบอกว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วตัวเขาไม่เคยทำร้ายร่างกายแฟนสาว
ทุกวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์ยังคงดีต่อกันเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากผู้ไม่หวังดีสร้างลายปลอมขึ้นมา
แล้วถูกแฮ็กไอจีแล้วก็มีการโพสต์ภาพออกไป
ทำให้มีภาพแชทไลน์ดังกล่าวหลุดออกมานะคะ
และตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกับแฟนสาวได้เข้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคนที่ทำก็คือแฟนคลับคนนึงที่เคยสนิทกัน
เขาว่าอย่างนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

เป็นแฟนคลับอะครับก่อนหน้านี้ครับ

แต่ว่ามันไม่ได้เป็นข่าวอะไรอย่างนี้
ซึ่งเขาไม่ชอบให้ผมมีแฟน

ก็มีแฟนคลับที่รู้จักผมเนี่ยครับเขาก็
บอกว่าคนนี้มีปัญหากับหลายคนอะไรอย่างนี้

ยนะเพราะว่าผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้

ให้ได้รับผลกรรมตามที่เขาทำนะครับ
เดี๋ยวนี้เรื่องของการแฮ็กการปลอมแปลงเนี่ย
เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะคุณผู้ชม
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการแล้วกันเนาะ

เซ็งๆปนรำคาญปนปลงๆด้วยเออจะทำอะไร ใช่ค่ะแต่ก็สรุปแล้วนะคะว่าไลน์ กับตัวเนาะ
ที่หลุดมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลย ใช่ค่ะ